จังหวัดสาแก้วเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน
ก็เต็มไปด้วยผลกระทบจากปัญหาการสู้รบของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
รวมไปถึงความขัดแย้งนั้นก็ยังได้ลุกคืบเข้ามาในเขตแดนของไทย
ทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงใช้แผนนำโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาบรรทัศน์
เข้าไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
จนสามารถดึงมวลชนกลับมาจากกลุ่มคอมมิวนิสต์ได้
เพราะว่าความเพียรที่เสด็จพระราชดำเนินติดตามโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง
โดยที่ไม่กลัวภัยอันตราย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ รอยพระบาท
จารึกลงบนผืนดินตำบลช่องกุ่ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว
เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน
เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชันตามพระราชดำริ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนพัฒนาแหล่งน้ำของโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขา
จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวเทือกเขาบรรทัด
เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชา และเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน
ยังเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวของกลุ่มคอมมิวนิสต์
ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ถูกครอบงำความคิดและจิตใจไปด้วย
แม้สภาพในพื้นที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในหลายมิติ
แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก็ไม่ถือเป็นอุปสรรค
กลับทรงมณะบากบั่น เสด็จลงพื้นที่อำเภอวัฒนานคร
เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการมาตลอด
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน
พระทรงทอดพระเนตรได้ทะลุ
ไปถึงต้นต่อของปัญหา
ที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
จึงพระราชทานแนวทางการพัฒนาไว้สามด้าน
คือจิตใจของราษฎร ความรู้ในการประกอบอาชีพ
ประการแรกท่านคิดว่า ท่านต้องรวมชาวบ้านชาวบ้าน
จัดสรรที่ดินให้ คนละสิบสี่ไร่ให้เข้ามาอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นกลุ่มเป็นก้อน

ง่ายกับการดูแลแต่ก่อนมันมี พื้นที่เขตพื้นที่สีชมพูมี ฝ่ายผู้ก่อการร้ายอยู่ในพื้นที่ด้วยอะไรด้วย
อยากจะพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับ การเกษตรตรงนี้
นายวศินมโหรัม ชาวบ้านระเบาะหูกวาง ตำบลช่องกุ่ง อำเภอวัฒนานครเล่าว่า
นอกจากจะได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่อ่างเก็บน้ำห้วยชันแล้ว
ยังได้รับพระราชทานที่ดินทำกิน สิบสี่ ไร่
นับแต่นั้นมา จึงพัฒนาพื้นที่ด้วยความตั้งใจ
จนที่ดินพระราชทานขยายอาณาเขตออกไป และปลูกพืชสวนแบบผสมผสาน
จนมีรายได้เลี้ยงครอบครัวมาถึงทุกวันนี้
นอกจากดินดี ก็ยังไม่พอการเกษตรคือหลักสำคัญคือน้ำ
ถ้าไม่มีน้ำ จากอ่างพระปง อันเนื่องโครงการมาเนื่องมาจากราชดำริก็ อยู่ลำบาก

นายวศินยังพัฒนาการเลี้ยงกุ้ง ล็อบสเตอร์น้ำจืด หรือกุ้งก้ามกรามแดง
โดยใช้สวนปาล์มสร้างบ่อพ่อเลี้ยง และใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำพระปรง
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริ
ไปเลี้ยงให้กุ้งเติบโต ขายได้ราคาดี และยังต่อยอดไปเพาะพันธุ์กุ้งขายอีกด้วย
ทั้งหมดนี้ได้สร้างความมั่นคงให้ชีวิตมาโดยตลอด
และล้วนเป็นไปตามสามแนวทาง
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงวางรากฐานไว้ให้
เราทำเราได้เราพัฒนาเราเจริญ
นี่แหละผมฝังใจตรงนี้
มาคิดมาแล้วก็ปฏิบัติมาโดยตลอด

เหมือนคาถาฝังใจคาถาให้คาถาเรา

ใช่ไหมฮะเราทำเราได้เราพัฒนา

ถ้าไม่มีโครงการ ราชดำริ
ผมเองก็จะคิดว่าคงไม่มีวันนี้ล่ะ
ผมรักโครงการตรงนี้มากเพราะว่ามันไม่มีโครงการไหนที่จะดี
ครับโครงการราชดำริมา สร้างน้ำ
ใช้บ้านอื่นเขาอยู่ร้อยพันหมู่บ้าน
เขาจะมี น้ำบริโภค อุปโภคบริโภค

โครงการนี้อย่างต่อเนื่อง

และเป็นมวลชนให้กลุ่มคอมมิวนิสต์
ชาวบ้านได้หันกลับมาให้ความร่วมมือ

เปลี่ยนพื้นดินของความขัดแย้ง
มาเป็นพื้นที่สีเขียว

และความสุขจากน้ำพระราชฤทัย

อยู่ในใจของชาวบ้านที่นี่